ดูความเคลื่อนไหวในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งนะคะ ปรากฏว่ามีดราม่าหลังจากที่มีผู้แชร์ภาพ
เป็นภาพการยิงเลเซอร์หาเสียงของพักรวมไทยสร้างชาติ
นี่แหละค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นการยิงเลเซอร์บนเสาของสะพานพระราม
แปด นะคะแล้วก็ใน Twitter ของนางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็มีการทวิตการยิงภาพการยิงเลเซอร์ชวนกาเบอร์ ยี่สิบ
พร้อมกับติดโลโก้ของพักด้วยนะคะ
ภาพนี้ต้องบอกว่ามีคนทวิตต่อกันเป็นจำนวนมากทีเดียว
แล้วก็ทำให้วันนี้นายสมชัยศรีสุธิยากร
ประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย
ออกมาแสดงความเห็นว่านี่อาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งได้
เพราะว่าขนาดป้ายนั้นใหญ่เกินกว่าขนาดที่กรกตกำหนด
ซึ่งบนสะพานพระรามแปดก็เป็นทรัพย์สินของราชการด้วย
อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายวางตัวไม่เป็นกลาง
และใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อสนับสนุนพักการเมืองด้วย
ซึ่งหากเป็นการกระทำโดยภารการของเอกชน
โดยราชการที่ดูแลต้องแจ้งความดำเนินคดีฐานบุกรุก
และถ้าหากกรกตเห็นแล้วไม่จัดการ
ก็ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ขณะที่ประธานกรกตค่ะนายอิทธิพรบุญประคอง
บอกว่าได้สั่งให้ตรวจสอบว่ามีการขออนุญาตใช้พื้นที่หาเสียงหรือไม่

ก็จะผิดเรื่องการวางป้ายหาเสียงที่ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
ซึ่งกรณีนี้เจ้าของพื้นที่ก็คือกอทม.
ถ้าหากอนุญาตก็ต้องอนุญาตทั้งหมดเพื่อความเป็นกลางค่ะ
เขาได้รับอนุญาตจากหน่วยงานหรือยังนะครับถ้าหน่วยงานอนุญาตให้
ติดมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับผิดอันแรกอาจจะผิดเรื่องการ ปิดป้ายหาเสียงหรือทำการหาเสียงไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับท้องถิ่น
มาตราหกสิบหกแต่ว่าตอนนี้ผมต้องดูมาตราอีกทีนะฮะก็ผิดตามกฎหมายครับถ้าพบว่าผิดก็ผิดก็ต้องดำเนินคดี มาดูอีกท่านหนึ่งค่ะ
ร้อยตำรวจเอกชะนินน้อยเล็กนะคะรองเลขาธิการกกตฝ่ายกฎหมาย
นั้นเป็นการหาเสียงผ่านอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง
ยังไม่พบว่าเข้าข่ายขัดกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยวิธีหาเสียงค่ะ
เพราะว่าวิธีการนี้ไม่นับเป็นป้ายหาเสียงที่ได้กำหนดขนาดและจำนวนเอาไว้ค่ะ
นี่ค่ะความเห็นของกรกตแต่ละท่านนะคะ
ขณะที่นายชัดชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากอทมชี้แจงว่า
กรทมได้รับหนังสือขออนุญาตจากนางสาวทิพานันขออนุญาตใช้สถานที่สวนหลวงพระรามแปด
และลานริมแม่น้ำใต้สะพานพระรามแปดระหว่างวันที่แปดถึงสิบสองพฤษภาคมตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสอง
และในหนังสือเนี่ยระบุว่าขอใช้พื้นที่เพื่อรณรงค์หาเสียงและประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์
ไม่ได้ระบุว่ามีการยิงเลเซอร์ส่วนเอกสารแนบท้ายระบุบริเวณที่ขอใช้งานว่า
จะตั้งโต๊ะหน้าขาวแล้วฉายข้อความทำลูกศรชี้เป็นแนวระนาบริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ปลายลูกศรชี้ไปที่ฐานเสาใต้สะพานไม่ใช่เสาสะพานในแนวตั้ง
เพราะฉะนั้นรูปแบบแบบนี้ก็ทำให้สำนักการโยธา
เข้าใจว่าเป็นการขออนุญาตเพื่อจัดปราศัยค่ะ
ต้องเรียนว่าอันนี้มันอยู่นอกพื้นที่เราอนุญาต
แต่ว่าเราเราอนุญาตเฉพาะใต้ใต้สะพาน

ส่วนการโปรเจกต์มาบน ตัวตัวสภาเนี่ย
เป็นเรื่องของสำนักการโยธาซึ่งรับผิดชอบอยู่

เพราะว่าจริงแล้วมันต้องมันอยู่นอกพื้นที่เราให้
เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้คงต้องให้หยุดการดำเนินการไปก่อน
เขาก็บอกเลยว่าเป็นการขอใช้สถานที่เพื่อปราศัยหาเสียงนะ
แต่ว่าติดจุดมุ่งหมายที่เขาเห็นก็คือเราก็บอกว่าใช้หาเสียงแล้วก็มี

ยืนยันบอกพักไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการดังกล่าว
ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพักดำเนินการเป็นการส่วนตัว

ให้นางสาวทิพานันหยุดดำเนินการทันทีค่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
ก็บอกว่าได้คุยกับนางสาวทิพานันแล้ว
ยืนยันว่าพักไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน
และบอกว่าเป็นความหวังดีของคนทำค่ะ ก็เห็นว่ามีการขออนุญาตขอเยอะอะไรไปแต่
ก็ยังไม่ไม่ไม่ได้ทราบเรื่องนี้มาก่อนนะนะ ก็คงเป็นความหวังดีของคนทำอะ เห็นว่ามีการขออนุญาตขอเยอะอะไรไปแต่ คุณผู้ชมครับมีเรื่องร้อนแรงต่อเลย
คุณทักษิณชินวัฒน์ทวิตข้อความยืนยันว่าจะกลับไทยให้ได้แล้วนะ
ทนเห็นหลานทางวิดีโอคอลไม่ไหวแล้ว
จะกลับแน่นอนในช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์นี่แหละ
พร้อมเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายครับ
นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์
ข้อความว่าผมขออนุญาตอีกครั้ง
ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนวันเกิดผมครับ
ผมขออนุญาตนะครับเกือบสิบเจ็ดปีแล้ว
ที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวผมก็แก่แล้วครับ
จากนั้นอีกสองชั่วโมงถัดมานายทักษิณทวิตข้อความอีกครั้ง
ระบุว่าไม่ต้องกังวลว่าผมจะเป็นภาระพักเพื่อไทย
ผมจะเข้าสู่กระบวนการกฎหมาย
และวันที่ ผมกลับยังเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์
นะครับ ทั้งหมดคือการตัดสินใจของผมเอง
ด้วยความรักผูกพันกับครอบครัวแผ่นดินเกิดและเจ้านายของเรา
หลังจากคุณทักษิณทวิตข้อความออกไปโอ้โหโซเชียลมีเดียร้อนแรงครับ
คุณผู้ชมฮะทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่คัดค้าน
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็มีปฏิกิริยาในเรื่องนี้บอกว่าส่วนตัวยังไม่ได้เห็นข้อความดังกล่าว
ดังนั้นนะครับก็สุดแล้วแต่ท่านก็คือหมายท่านทักษิณนะครับ
แต่ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอน
ส่วนมีสัญญาณส่งมาที่ท่านหรือไม่ ท่านนายกบอกว่ายังไม่มีนะครับ
และไม่ได้รับสัญญาณใดๆนะครับแล้วท่านก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้ากลับขึ้นไปครับ
กระบวนการยุติธรรมผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับศาล มันไม่ได้มีสัญญาณมาถึงท่านนายกใช่ไหมคะ
ว่าจะขอกลับมามีการดิวเกิดขึ้นไหมคะท่านนายก
ทางอากาศเหรอ ผมไม่ได้รับ ไม่รับคลื่นตัวนี้กลับมา
การที่เขาส่งสัญญาณแบบนี้ค่ะเหมือนเขามั่นใจว่าเขาจะกลับมาได้ค่ะท่านนายก

การเคลื่อนไหวของพรรคในช่วงนี้ค่ะ หรือว่าเป็นแค่การปลุกกระแสการเลือกตั้งโค้งสุดท้ายคะ
ส่วนคู่ขัดแย้งคู่ขัดแย้งระหว่าง
นายชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับกับอดีตนักการเมืองนะฮะ
ขออภัยฮะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตกับพักภูมิใจไทย
ล่าสุดวันนี้นายกมลศรีสวัสดิ์คนนี้เป็นใครอะ
คนนี้เป็นทนายความพักภูมิใจไทยยื่นฟ้องคดีอาญา
กับนายชูวิทย์ในความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าโดยการเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรมาตรา เจ็ดสิบส
จูงใจผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้คะแนนนิยมของพักลดลงต่อสารอาญา
โดยสารนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้
แล้วก็เตรียมพิจารณายื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
สั่งห้ามนายชูวิทย์รบกวนการหาเสียงของผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทย
ซึ่งการขอความคุ้มครองชั่วคราวครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่แล้วครับ เหตุเนี่ยเกิดที่ลานกีฬาสอนอดินแดงและการกระทำดังกล่าวก็เป็นการหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยครับศาลมี รับ